วันนี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองก็ได้บทสรุปทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดแล้วก็ทีมตกชั้นแล้วนะครับ
โดยแชมป์เป็นของหนองบัวพิชยา เอฟ ซี นะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ผิดคาดนะครับ
บุกไปชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สองต่อศูนย์ คว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลื่อนชั้นเป็นครั้งแรกด้วย
แล้วก็เป็นแชมป์แรกของน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมนะครับที่เป็นกุนซือใหญ่หลังจากที่คุมทีมมาหลายสโมสรเลยทีเดียวครับ
ส่วนทีมรองแชมป์นั้นก็เป็นของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้บุกไปแพ้นครปฐมยูไนเต็ดสองประตูต่อสามนะครับ
แต่ก็ยังดีที่เชียงใหม่ยูเนเต็ดเนี่ยการันตีเลื่อนชั้นไปก่อนหน้านี้นะครับก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมาก
ขณะที่โคต้าเพลย์ออฟนะครับมี สี่ ทีมก็คือนครปฐมยูไนเต็ดขอนแก่นยูไนเต็ดแพร่ยูไนเต็ดและชัยนาทฮอร์นบิล
ก็จะต้องมาเพลย์ออฟกันเพื่อชิงตัวไทยลีกใบสุดท้ายครับ
นัดด้วยกันนะครับก็จะเริ่มจากสี่เมษายนนะครับ
ชัยนาทเจอนครปฐมส่วนแพร่เจอขอนแก่นยูไนเต็ด
แล้วก็จะสลับเย่าเยือนในวันที่ สิบ เมษายนนะครับ
ทีมที่ชนะด้วยสกอร์รวมจะเข้าชิงชนะเลิศ
ในวันที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ